คุณผู้ชมยังคงอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
ยังไม่ถึงเวลาอาหารเย็นค่ะ
เพราะฉะนั้นดิฉันขออนุญาตเล่าข่าวต่อไปนี้
เพื่อให้คุณผู้ชมนะคะก่อนที่จะทานอาหารเย็น
ตรวจดูสักนิดนึงในอาหาร

บางคนหิวก่อนหิวก่อนทานก่อน

เพราะว่าสิ่งที่คุณสั่งมาอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมา
ที่ฉันพูดแบบนี้เพราะภาพนี้มันปรากฏในเฟซบุ๊คค่ะ
นี่คือข้าวไข่เจียว
สีแดงเล็กอยู่นั่นคืออะไร?

หรือว่าเป็นปลาหมึกทอด เอ่อหรือ เป็นแครอทเปล่าค่ะดิฉันเฉลยนะคะนั่นคือลูกหนูค่ะ ลูกห นูตัวเล็กๆเห็นไหมคะเห็น มือเขาไหมคะ เห็นมือเขา เห็นหน้าเขาไหม คะ เขามองหน้าคุณนะคะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อคุณปุ๊กนะ คะเธอบอกว่า ไม่ อาอะไรสัก อย่าง อุ๊ย โ อ๊ย อ ขด อื้อ ฮือ ค่ะ โอ้โฮ

เธอบอกว่าทั้งสองคนทานโทษนะคะอาเจียนออกมาเลยค่ะคือแบบบางคนน่ะก็กลัวหนูอยู่แล้วนะแล้วยิ่งมาเจออะไรแบบนี้นะคะเธอตั้งข้อสังเกตว่าตอนตักข้าวใส่กล่องเนี้ยอืมถามจริงคนขายอ่ะไม่เห็นเหรอว่ามันมีหนูนะคะนอกจากนี้นะคะคุณปุ๊กเนี้ยหลังจากที่โพสต์เรื่องราวนี้ออกไปทั้งภาพทั้งข้อความค่ะมีคนเข้ามาคอมเ
เขาคงถามว่า เอ๊ะเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ คุณ ปุ๊กก็เลยไปตอบคอมเมนต์นี้บอกว่าดิฉันคิดว่าเขาจงใจค่ะเพราะก่อนหน้านี้ร้านนี้บล็อกเบอร์บล็อกเบอร์โทรศัพท์ดิฉันไม่รู้ว่าเขาขี้เกียจมาส่งและแถมวันนั้นเนี่ยเพื่อนอยากกินร้านนี้ก็เลยสรุปแล้วหาเบอร์โทรจนค่ะ โทรไปสั่งร้านนี้จนได้ เจ้าของร้านเป็นคุณลุงนะคะ มาส่งเองเลยและเธอบอกเธอเจอดีเลยนะคะ เอาอย่าง ค่ะ อา

และพ่อค้าขอโทษเธอหลายครั้ง เชื่อว่าทางร้านตอนนี้ได้รับบทเรียนแล้วนะคะ ฟังเสียงเธอค่ะ
ในการอ่านแล้ว มันยากเกินกว่าที่เราอะจะจะจะคิดว่ามันมันบังเอิญอืมแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น เอ่อเรื่องราวเนี่ยมันดังมากแล้วคือเขารู้อยู่แก่ใจแล้วเขาขอโทษเขาขอโทษปุ๊กแล้วเขาขอโทษเขาเสียใจนะคะคือเราเห็นเขาร้องไห้
ผู้เสียหายรายนี้นะคะ คุณปุ๊กบอกว่าทั้งหมดต้องการให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ ใครจะไปคิดว่าจะเจออะไรในแบบแบบนี้อยู่ในข้าวกล่อง ดังนั้นจะทำอะไรแม้แต่การรับประทานอาหารก็จะต้องมีสติมีสมาธินะคะ
บางทีคนเราหิวเนาะเปิดกล่องมาจะกินเลยไง โอ้ ย เออคือกินจนเกือบหมดแล้วถึงจะเจออะไรแบบนี้เพราะกินเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า จะพูดถึงอันนี้มองในแง่ของคนทั่วๆไปนะจะ จงใจไปหาลูกหนูเพื่อเอามาใส่เพื่อ เพื่อจะแกล้งกันนี่มันก็ ยากอยู่นะ เอออาจจะเป็นความไม่ได้เจตนาจริงๆก็ได้นะคะ อืม มันลำบาก เนาะ อืม